คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้คนรักสัตว์รับไม่ได้จริงนะครับ
จริงค่ะแล้วก็คลิปนี้นะคนที่เขาเห็นนะใช้คำว่าสาบส่งเลย
ทำไมจิตใจถึงโหดเยี่ยมเกินมนุษย์มนาขนาดนี้
คิดดูสิหมามันนอนของมันอยู่ดีแต่คนใจร้ายอะ
เอาเหมือนกับฉมวกแทงปลาที่มีตะปู
ไปตีมันจนมันสมองบวมแล้วมันอาจจะตาบอดข้างนึง
ฟังเสียงนี้แล้วบีบหัวใจจริงคุณผู้ชม
เป็นข่าวที่ไม่อยากดูภาพค่ะใช่เพราะว่าดูสิ
พฤติกรรมของมนุษย์แค่ฟังเสียงก็รู้สึกแล้วว่า
ทำไมต้องทำหมาแรงขนาดนี้ หมามันคงเจ็บปวดทรมานนะคุณนะ
ก็เอากล้องวงจรปิดร้านเนี่ยเป็นร้านสะดวกซักอยู่ที่
ปฐุมธานีค่ะผู้ชายใจร้ายคนนี้นะ
เขาเอาไม้มามาไล่ฟาดเจ้ากะทิอะกะทิมันนอนของมันอยู่อะ
แล้วแบบดูสิมันพยายามคลานหนีตายแต่คนก็ยัง
ตามไล่ไล่ฟาดอะ มันไปหลบมุมนั้นแล้วอ่
ยังไปทำมันอีกอะ โอ้โหคุณเจ้าของร้านนะตอนที่เขา
แผลอยู่ที่ขาแล้วหมอก็ต้องเอาไปรักษาใช่ไหม
เพราะว่ากะทิมันมีอาการคือสมองบวมด้วย
เลือดออกในหัวคือต้องเหมือนกับแบบเอาเลือดเอาเลือดออกจากหัว
ตาก็ลืมแทบจะไม่ขึ้นอยู่แล้ว
หมอบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจตานะเพราะว่ากะทิมก็เสี่ยงตาบอดข้างหนึ่งเหมือนกัน
เจ้าของร้านบอกว่าสงสารสงสารกะทิอะ
ก่อนหน้านี้ป้าใจร้ายเอากะทิใส่กระบะแล้วมาโยนทิ้งไว้
มันก็อยู่ในซอยนี้จนทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูมัน

ทำไมคนใจร้ายถึงมาทำแบบนี้

ขอเถอะขอให้คนที่ทำกับกะทิได้รับผลกรรมแบบที่ตัวเขาก่อ
แล้วก็จะล่าตัวมาดำเนินการตามกฎหมาย

ขอให้ได้ตัวเร็วนะคะคนใจร้ายคนนี้